เมืองกันสักหน่อยมาดามเลียบอกฉันทนไม่ได้
ทนไม่ได้เธอเล่นเกมการเมืองกันในสภา

มีรายงานนะครับว่า มาดามเดียเนี่ย จะย้ายไปอยู่พรรคอื่น
นะครับตอนนี้ก็ดูแล้วถ้าจะต้องหารร้อยนะ
ถ้าจะต้องหารร้อยเนี่ยต้องมีการปรับตัวแหละพวกพักเล็ก
เดี๋ยวคงจะย้ายพักกันคลึกคลื้น
ครับอ้าวแล้วเก้าอี้สอสอจะเป็นของใครล่ะ

ธนกรวันบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ลาออกจากโฆษกแล้วนะครับ

ท่านบอกว่าเป็นความฝันของท่านแหละนะครับ
เพราะว่าเล่นการเมืองก็อยากเป็นสอสอนะครับ

เป็นเรื่องของฉันเดี๋ยวฉันจะตัดสินใจเองครับ

โดยเฉพาะยิ่งผู้ประกอบการแท็กซี่
คนขับรถแท็กซี่รถยนต์